กลับมาเบรกนี้ค่ะในช่วงสบายดีหรือเปล่านะ
เราจะพาไปพูดคุยกับคุณยุ้ยปรัฐมวัลนะคะ
บอกเลยว่าเธอมีสองบทบาทนะเป็นทั้งคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะ
แล้วก็เป็นคุณลูกนะคะที่คอยดูแลแม่ทุม
ค่ะแล้วก็ยังดูแลสุขภาพของพ่อรองด้วยนะคะจะเป็นยังไงบ้าง
ไปให้กำลังใจเธอกันนะคะไปพูดคุยกับเธอกันค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้สบายดีหรือเปล่าของเรานะคะ
อยู่กับไอดอลยุค แปดสิบ หรือว่า เก้าสิบ แล้วพี่ยุ้ยปัทมวันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตกลงมันแปดศูนย์หรือเก้าศูนย์คะพี่ยุ้ย
จากนักแสดงมาเป็นนักร้องค่ะตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ

จริงแล้วยุ้ยว่าถือว่าเป็นความโชคดี มากกว่า ค่ะ
ที่แบบเราเราเป็นลูกคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย

มันคือตอนนั้นเด็กมากแล้วเราก็จะเวอร์นิดนึง
แต่พอเราไปที่ไหนไปเล่นละครเรื่องอะไรอะไรอย่างนี้
ก็จะได้เจอแบบ คุณ ลุง คุณป้าคุณน้าคุ ณอาคือ คนจะเอ็นดู ค่ะ
เจอคนที่เรารู้จักอยู่แล้วสนิทอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
จากที่เราไปกับคุณพ่อคุณแม่ เราก็เลยอุ่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่ารู้ อย่ารู้ดีกว่า

มันยากจากตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบเด็กๆเขาก็จะเลี้ยง อีกแบบนึง

เพราะเดี๋ยวนี้เด็กก็จะเป็นวัยรุ่นเร็วขึ้นอะไร
กับพ่อรองแม่ทุมล่ะคะตอนนี้ก็คือเต็มที่ในฐานะลูก
ในการแบบดูแลตัวเองมากขึ้น
แล้วก็ไม่ค่อยดื้อแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะหลังจากที่คุณพ่อป่วยหนัก
พ่อก็แบบน่าจะรู้ว่าแบบตัวเองอยากอยู่กับหลานอะไร
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือวินัย
วินัยแล้วก็การเป็นคนที่แบบอ่อนน้อมอ่อนน้อมถ่อมตน
ทำยังไงก็ได้ให้เราอยู่ในสังคมให้ได้ดี

ยุ้ยสบายดีหรือเปล่าจะตอบว่าไงคะ เอ่อ
สบายดีค่ะคิดถึงทุกคนเสมอค่ะ

สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือวินัย วินัยแล้วก็การเป็นคนที่แบบอ่อนน้อมถ่อมตนอะไรเงี้ยทำยังไงก็ได้ให้เราอยู่ในสังคมให้ได้ดี สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคย
มีระเบียบวินัยนะคะ อ่อนน้อมถ่อมตนบอกเลยทำสองอย่างนี้ได้นะ ผู้ใหญ่นะจะเอ็นดูอีกเยอะเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับดีจากพี่ยุ้ยปฐมวัลนะคะ